รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
ที่เป็นชุดปรีโอลิมปิกแล้วก็รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีเนี่ย

โอกาสของเราก็มีมากกว่าครับได้บุกอยู่ตลอด
แล้วก็ช่วงทดเจ็บครับไทยในโหมบุกหนักครับ
กะว่าจะเอาประตูให้ได้ สุดท้ายก็ขึ้นนำครับ
มีโชคมหาสดานุกูลครับเปิดบอลจังหวะนี้
บอลตกแล้วไปโดนทางเอกฤทธิปัญญาที่โฉบมาครับ
โฉบทำประตูให้กับทีมไทยนำหนึ่งศูนย์และปิดสกอร์ครับ
ชนะลูกเดียวครับสำหรับทีมไทยยังคงต้องเตรียมทีมอย่างต่อเนื่องกันต่อไป
ไปดูเรื่องราวของเบนจามินเดวิสครับนักเตะเยาวชนของฟูแลม
ถูกทางการสิงคโปร์ปฏิเสธคำร้องขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหาร
โดยเหตุผลลึกเชื่อว่าเจ้าตัวต้องการทุ่มสมาธิกับฟุตบอล
เพื่อโอกาสในการติดทีมชาตินะครับติดทีมชุดใหญ่ของฟูแลมน้องใหม่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
โดยเดวิสในวัยสิบเจ็ดเนี่ยถือพาสปอร์ตนะครับสามสัญชาติคืออังกฤษไทยแล้วก็สิงคโปร์
เนื่องจากว่ามีพ่อเป็นอังกฤษแล้วก็มีแม่เป็นคนไทย
อีกทั้งเขายังเกิดที่จังหวัดภูเก็ตด้วยก่อนจะย้ายไปอยู่สิงคโปร์ในปี สองพันห้า
แล้วก็ได้รับสัญชาติสิงคโปร์เมื่อปี สองพันเก้า ตอนมีอายุ แปด ขวบนะครับ
ขณะที่สื่อต่างประเทศก็รายงานว่าทีมชาติไทยกำลังจับตาสถานการณ์ของทางเบนเดวิส
ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยในอนาคตครับ
รอบ สิบห้า ปีที่ผ่านมามีพลเมืองของสิงคโปร์ที่ได้รับการยกเว้นเข้ารับราชการทหารเพียงแค่ สาม คน
คู่บิ๊กแมชเป็นการพบกันครับของชนบุรี เอฟ ซี นะครับ
ส่วนผลในคู่อื่นครับสิงห์เชียงรายเจอกับแอร์ฟอร์สนะครับ
นครราชศรีมาพบกับทางแกรนอันดามันระนองนะครับที่ล้มทางแบงคอกมา
แล้วก็รอบแปดทีมนะครับจะแข่งขันกันวันที่แปดสิงหาคม